ไปดูเหตุสลดที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
เด็กน้อยอายุสี่ขวบเท่านั้นเองค่ะ

สะพานที่อยู่หน้าบ้านปกติแล้วน้องคนนี้ไปเดินเล่นแบบนี้

มาหาแล้วจะไปเล่นที่อื่นกันต่อ

เขาเบรกไม่ทันค่ะชนเข้าอย่างจัง
จนต้องเสียชีวิตนี่เป็นภาพบรรยากาศ

นอนอยู่กลางสะพานร้องไห้
เป็นลมขาอ่อนแบบนี้เลยนะคะ

ชื่อว่านายฉัดชัยวรพิทักษ์ค่ะอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ

หลังจากที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากทำงานในจังหวัดชนบุรี
แล้วก็มาพบว่าหลานสาวอายุสี่ขวบค่ะ
ถูกรถจักรยานยนต์ชนจนเสียชีวิตบริเวณสะพานคลองตาลอย
เลียบมอเตอร์เวย์ช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบนะคะ
พื้นที่ตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงค่ะ
ฉัดชัยคุณตาเนี่ยบอกว่าพูดกับตำรวจนะคะ
บอกว่าหลานคนที่เสียชีวิตมีพี่น้องสองคน
รวมแล้วมีสามคนอาศัยอยู่กับคุณตากับคุณยาย
ช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุตาและยายออกไปทำงานนอกบ้าน

ต้องปล่อยให้หลานสามคนอยู่บ้านตามลำพัง

มักจะไปวิ่งเล่นบนสะพานหน้าบ้านอยู่บ่อยครั้ง
เพราะชอบออกไปวิ่งเล่นรอพี่อีกสองคน
เพื่อที่จะชักชวนไปเล่นกันต่อที่วัดเขาดินเหมือนทุกวัน
อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะคาดว่าหลานสาวคงวิ่งเล่น
โดยที่ไม่ทันได้ดูรถที่สัญจรผ่านไปผ่านมา

ตำรวจสพบางปะกงและเจ้าหน้าที่กู้ภัย

พบศพเด็กหญิงอายุสี่ขวบนอนเสียชีวิตอยู่กลางสะพาน
ก่อนที่จะไปพบกับนายณพัฒน์แจ้งวิจิต
อายุยี่สิบห้าปีคนขี่รถจักรยานยนต์
เขาไม่ได้ไปไหนนะยืนรอ ให้การกับ ตำรวจอยู่นะคะ อ๋อวิ่งออกไปเลย

ขณะที่ตัวเองกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงาน
พอถึงจุดเกิดเหตุช่วงขึ้นสะพาน
สังเกตเห็นเด็กหญิงเล่นอยู่ข้างทาง
พอขี่รถผ่านจุดที่เด็กยืนอยู่
จู่เด็กวิ่งออกมาจากข้างทางค่ะ

ตอนนั้นพยายามหักหลบแล้วนะแต่ไม่ทันค่ะ
ทำให้รถจักรยานยนต์ชนร่างของเด็กสี่ขวบคนนี้
กระเด็นและเด็กเสียชีวิตคาที่นะคะ
เบื้องต้นคนขี่รถจักรยานยนต์

ให้เข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วยนะคะ

ใครที่มีลูกเล็กหลานเล็กแบบนี้นะคะ
การอาศัยอยู่รอบถนนเนี่ย
เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็เป็นเรื่องที่อันตรายนะคะ
เพราะว่าเขายังไม่ได้มีวุฒิภาวะพอ
ที่จะไปตัดสินใจว่ารถคันนี้มาเร็วหรือเป็นอันตรายกับเขา

คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครมีลูกเล็กก็ต้องดูแลกันอย่างระมัดระวัง